ที่เราจะรู้อนาคตเราต้องรู้อดีตกันก่อน

ย้อนดูซะหน่อยคุณผู้ชมการโหวตนายกเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาในสภาวันนั้น
คุณพิธาได้ สามร้อยยี่สิบสี่ คะแนนใช่ไหมคุณผู้ชมมาสามร้อยยี่สิบสี่ เสียงมาจากไหนบ้าง
เป็นคะแนนเห็นชอบจากแปดพรรคร่วมรัฐบาลและสวบางส่วนครับ
เสียงที่ไม่เห็นชอบเนี่ยมาจากสว สส ฝั่งขั้วตรงข้ามก็คือฝั่งรัฐบาลเดิมนั่นแหละ
รวมไปถึงสวบางท่านเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียงอันนี้รวมกัน
และมีสวกับสสงดออกเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสียง
มีสวและสสไม่มาประชุม สามสิบสาม คน
คนนะคุณผู้ชมก็จะเป็นสวสี่สิบสามคนใช่ไหมที่ไม่มา

โดยผลโหวตครั้งแรกเนี่ยทำให้
คุณพิธาไม่ได้รับเลือกเป็นนายกครับอันนี้จากเมื่อสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ส่วนการโหวตในครั้งที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ละพักเขาโหวตให้คุณพิธาเนี่ยยังไงกันบ้าง
มาดูอีกทีนึงผมจะไปเร็วนะอันนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะอยู่ในกรอบอยู่แล้ว
ก้าวไกลมีหนึ่งห้าหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งก็เห็นชอบทั้งหมดเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่งก็เห็นชอบทั้งหมดประชาชาติ
ที่นั่งแต่เห็นชอบแปดคนหนึ่งงดออกเสียงคืออาจารย์วันนอร์นะครับ
ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทยครับคุณผู้ชมครับก็หก หกคนก็เห็นชอบทั้งหมด เพื่อไทยรวมพลังนะครับ
ที่นั่งเห็นชอบทั้งหมดเสรีรวมไทยก็มีท่านเสรีนะครับคนเดียวก็เหมือนกับพรรคพลังสังคมใหม่นะฮะ
ที่ มีหนึ่งคนก็เห็นชอบนะครับคุณผู้ชมก็คือพรรคร่วมก็

นี่แหละก็ทำให้ พรรคร่วมรัฐบาลนะครับครบตามนี้ครับก็ไม่มีใครแตกแถวครับ
สอสอขาดประชุมหนึ่งคน คือในศักดิ์สารำนะคะสสบุรีรัมย์
ส่วนพลังประชารัฐเนี่ยสี่สิบที่นั่ง อันนี้ก็คือลงคะแนนไม่เห็นชอบทั้งหมด
รวมไทยสร้างชาติค่ะสสสามสิบหกที่นั่งก็ลงคะแนนไม่เห็นชอบทั้งหมด
ส่วนพรรคที่ลงคะแนนงดออกเสียง อันนี้พองดออกเสียง เอ๊ะท่าทีเขาจะยังไงนะ อย่างประชาธิปัตย์เนี่ย ยี่สิบห้า ที่นั่งก็งดออกเสียงนะคะ ชาติไทย พัฒนาสสสิบที่นั่งก็ลงคะแนนงดออกเสียง แต่เอาจริงๆสองพรรคนี้เขาก็ยืนยันเนาะ ไม่ไม่เห็นด้วยกับ หนึ่งร้อยสิบ อืม ครับ
ครับ แล้วส่วนพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ยก็มีสสสองที่นั่งลงคะแนนงดออกเสียง
พรรคประชาธิปไตยใหม่ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน แล้วก็พรรคใหม่
อันนี้มีสสพักละหนึ่งที่นั่ง แล้วก็ลงคะแนนงดออกเสียงทุกพักเลย
ครับ ส่วนพรรคท้องที่ไทยมีสสหนึ่งคนหนึ่งที่นั่งก็ลงคะแนนไม่เห็นชอบ
อันนี้เนี่ยแหละเราเอาคะแนนมาให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ารอบที่แล้ว สิบสาม กรกฎาเนี่ยคะแนนมันออกมาเป็นแบบนี้
ดังนั้นวันนี้ สิบเก้ากรกฎาคมเวลาผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม
รอลุ้นกันเก้าโมงครึ่งค่ะ และหากว่าวันนี้ไฟเขียวที่ประชุมไฟเขียวให้โหวตนายกกันต่อแล้วก็เป็นชื่อของคุณพิธาค่ะ
ฮะ ก็ต้องไปดูกันว่าจะสามารถรวบรวมเสียงเพิ่มเติมได้มากน้อยขนาดไหนทั้งครับ
เรื่องของพรรคที่อาจจะไปรวบรวมเสียงมาเพิ่มหรือสวที่จะไปชักจูงหรือไปเชิญชวนมาหรือโน้มน้าวใจอ่าอ่า
รวมไปถึงสวที่ครั้งนี้จะได้มาแสดงตัวแล้ว จะมาเพิ่มอีกเท่าไหร่จะมาโหวตให้เท่าไหร่คุณผู้ชมครับ ใช่
ตัวเลขที่มีนัยยะสำคัญสำหรับคุณพิธาก็คือ ต้องได้ สามร้อยสี่สิบสี่ถึงสามร้อยสี่สิบห้า เสียงครับ
หมายความว่าต้องหาเพิ่มจากเดิมเนี่ยสามร้อยยี่สิบสี่ต้องเพิ่มเติมมาอีกสัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เสียง
แต่คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่า ถ้าจะโหวตเลือกคุณพิธาเป็นครั้งที่สองเนี่ยควรต้องได้เสียงไปถึงสามร้อยหกสิบเสียงเป็นอย่างน้อย
มันถึงจะเข้าข่ายว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและพอจะไปสู่การโหวตครั้งที่สาม
นั่นหมายความว่าวันนี้นะคุณผู้ชมจากเดิมสามร้อยยี่สิบสี่ในครั้งแรก ต้องได้อีกสามสิบหกอะสิ
ถ้าอิงตามคำพูดของคุณหมอชลน่านนะ หมายความว่าจากแปดพรรคเนี่ยจากแปดพรรคร่วมเนี่ยก็สามร้อยสิบเอ็ดเสียง
รวมกับ สิบสาม เสียงจากสวเดิมที่เคยโหวตไปให้แล้วก่อนหน้านี้ แล้วก็ครั้งนี้ไม่รู้จะหามาได้เท่าไหร่แหละ
แต่ต้องให้ได้สามร้อยหกสิบเป็นอย่างน้อยตามที่คุณหมอชลน่านบอกครับ
ค่ะ ตามดูกันยาวๆ การเมืองยาวๆ อยากเปิดวาร์ปไปดูตอนจบเลยบางคนบอกแบบนั้น ฮะ
ลองดูโพสต์คุณชูวิทย์ไหมล่ะ คุณชูวิทย์เนี่ยก็มีการอธิบายแล้วมองเห็นภาพในอนาคตแล้วว่า ทำนายอีกแล้วเหรอ?
ใช่โหนชูโหนชูวิทย์นี่แหละค่ะทำนายแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้โหเฮียชูนะไปถึงไปถึงตอนนี้มีพักใหม่แล้ว
พักอะไรอีกอะ มีพรรคอนาคตไกล พรรคอนาคตไกล
มันเกิดจากการรวมของอะไรกับอะไรนะ หรือจะยุบพักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คุณชูวิทย์พูดถึงแบบนั้นแล้วยุบพักแล้วก็เตรียมจดชื่อพักใหม่รอแล้วเนี่ย
เมื่อคืนค่ะคุณชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊กนะโจหัวมาเลย
ให้เห็นภาพตอนแรกก่อนไอ้ภาพปิดสวิตช์ประชาชน
แรกตอนที่เห็นภาพก็แบบปิดสวิตช์ประชาชน
ได้ยินแต่ปิดสวิตช์สวมันคืออะไรนะปิดสวิตช์ประชาชน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทำให้ประชาชนสนใจเรียนรู้การเมืองไทย
ผ่านการโหวตนายกและในเนื้อหาเนี่ยระบุเอาไว้
บอกว่าคำถามกรณีคุณพิทาจะได้เป็นนายกไหมเนี่ยก็อธิบายค่ะ
ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ใช่การตัดสินนะ
ว่าใครได้เป็นรัฐบาลแม้ว่าได้คะแนนเสียงมากที่สุดเนี่ย
ยังเป็นฝ่ายค้านได้การจับมือจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมเนี่ย
เป็นแค่ละครละครที่ถูกบังคับแสดงให้ประชาชนดู

แล้วคุณชูวิทย์ฟันทงด้วยนะว่าก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้าน
ส่วนเพื่อไทยจะขึ้นมาเป็นแก่นำพลิกข้ามคั่วจัดตั้งรัฐบาล

ไอ้ที่จะดึงใครเนี่ยนะก็คือคุณชูวิทย์ทำนายไว้ว่า
ภูมิใจไทย พลังประชารัฐจะมาร่วมรัฐบาลครับคุณผู้ชมครับอืม
และภูมิใจไทยจะได้เก้าอี้คมนาคมสาธารณสุข เอาเหมือนเดิมเลยเหรอ คุณชูวิทย์ทำ

ขณะที่พลังประชารัฐจะได้กระทรวงมหาดไทย

โอ้โหมหาทัยเลยเหรอ
แล้วก็คุณชูวิทย์ทำนายต่อบอกว่าการสลับพลิกคั่วตั้งรัฐบาล
ยังประสบความสำเร็จผ่านเสียงสวด้วย
นะครับในรอบที่สามนี่แหละจะได้นายกเขาบอก
และจะตั้งรัฐบาลได้ในเดือนสิงหาคมนี้
โอ้โหคุณ คุณชูวิทย์ย้ำย้ำว่าไง
ย้ำว่าที่เคยบอกว่าไม่มีดิวอะไรนะไม่มีดิวลับมีแต่ดิวรัก
จริงแล้วเนี่ยคือดิวลวง คุณชูวิทย์บอกแบบนี้
แล้วต้องบอกตอนท้ายที่คุณชูวิทย์โพสต์ไว้นิดนึงนะ
บอกว่าผมพูดไปไม่มีวัตถุประสงค์เชียร์
ว่าทำลายใครนะแค่ต้องการให้ประชาชนรู้
เท่าทันการเมืองแม้ว่าเบื้องหลังบางอย่าง
ผมจะไม่สามารถพูดได้หมดแต่หากคาดเดาจากสิ่ง
ผมพูดก่อนหน้านี้ประชาชนที่ติดตามคงทราบ
อย่าไปคิดมากนะประเทศไทยยังอยู่ที่เดิม
บนแผนที่โลกไม่ได้ไปไหนครับ
น้ำแข็งแล้วยังไม่ได้พูดเลยอะไรอนาคตไกล

ก็นี่ไงคือมีการบอกเอาไว้แล้วว่า
ตอนนี้นะคือถึงขั้นยุบพักแล้ว
เฮ้ยเออเหรอ
ใช่คุณชูวิทย์ทำนายเอาไว้แล้วก็บอกด้วยนะ
บอกว่ามีการจดจัดตั้งพักรอไว้อยู่แล้ว

ชื่อพักอนาคตไกล
คืออันนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์ทำนาย
หรือว่าคุณชูวิทย์มีข้อมูลในเชิงลึก

บอกว่าวันนี้จะไม่มีการโหวตนายก
เอาเฉพาะอภิปรายลงคะแนนเรื่องจะนำชื่อ
เสนอเป็นนายกรอบที่สองได้หรือไม่เนี่ย
ก็แพ้แล้วอันนี้คุณชูวิทย์มาคอมเมนต์เพิ่มเติมข้างล่างนะ
แล้วก็บอกว่าสารรัฐธรรมนูล
จะสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่อีกก็ต้องออกจากห้องประชุม

คือเปอร์เซ็นต์ที่คุณชูวิทย์เขาโพสต์เขาทำนายมาเนี่ยก็

โอ้โห
แต่แสดง ว่านี่คุณชูวิทย์มองต่างจาก ขนาดนั้นเลย
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลนะ
ท่านมองว่าวันนี้ยังไงก็ได้โหวต

ไปดูท่าทีของทางพักเพื่อไทยเขาบ้างคุณอุ้งอิ๊ง

ถ้าวันนี้คุณพิธาได้รับการเสนอชื่อให้โหวตนายกรอบสองเนี่ยแล้วไม่ผ่าน

พรรคเพื่อไทยพร้อมเสนอคุณเศรษฐาทวีสินแล้ว

เผยว่าวันนี้ครับพรรคเพื่อไทยเอาเอาคุณพิธาก่อน
เพื่อไทยยังยืนยันดันคุณพิธาให้เป็นนายกให้ได้
แต่เรื่องยัตติซ้ำนี่สิ
ถ้ามันโดนตีตกไปแล้วไม่ได้โหวตในรอบสองเนี่ย
เดี๋ยวทางพรรคจะกลับมาหารือกันในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรค
หลังจากนั้นก็จะไปหารือกับแปดพรรคร่วม
แต่ในส่วนของเพื่อไทยเองก็มีแนวทางเสนอคุณเศรษฐาเป็นนายกรายชื่อแรกอยู่แล้ว
คุณผู้ชมหลังจากนี้ไม่ต้องเกรงกันแล้วนะว่า
เอ๊ะคุณอุ้งอิ๊งหรือคุณเศรษฐาใครจะมาก่อนมาหลัง
คุณอุ้งอิงบอกเองว่าคุณเศรษฐาเป็นแคนดิเดตนายกรายชื่อแรกครับ
นักข่าวถามเพิ่มว่าหากเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
จะยังมีก้าวไกลอยู่ไหม ก้าวไกลจะยังอยู่ในสมการหรือเปล่า อืม
คุณผู้ชมลองฟังท่อนนี้ของคุณอุ๊งอิ๊งครับ
คือจริงแล้วที่เราเตรียมกันมานะคะ
เราเตรียมในเรื่องของการโหวตให้คุณพิธา
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรุ่งนี้ จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ย
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเกมเร็วฮะแคนดิเดตนายกสามคนได้พูดคุยกันภายในหรือยังครับว่าจะเป็นใครครับหนึ่งสองสาม ค่ะก็เพื่อไทยก็จะเสนอคุณเศรษฐา

แต่ว่าเราก็ทำไปทีละขั้น

ขอขอกรรมการบริหารพรรคคุยกันก่อน

ยังไม่มีคำตอบแบบนั้นแล้วยังไม่ได้วางซีนาริโอแบบนั้นน่ะนะคะ
จากคำตอบคุณคุณอุ๊งอิ๊งยังสงวนท่าทีนะ

ต้องหารือกับคณะกรรมการบริหารของพักก่อน
แต่ก็ย้ำว่าตอนนี้ต้องให้ความสำคัญในการ
ตั้งรัฐบาลให้ประชาชนเพราะว่าประเทศชาติต้องไปต่อ
และเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนต่างชาตินั่นเองครับ